ส่วนคลิปเหตุการณ์นี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูหน่อย
เป็นคลิปที่วัยรุ่นเนี่ยถือดาบยกพวกไปบุกบ้านคู่อริ
แล้วก็โอ้โหทุบประตูบ้านแบบไม่ยั้งเลยนะคะ
ทางด้านของพี่สาวของคนที่เป็นคู่อริเนี่ย
เขาก็พยายามมาร้องขอห้ามยังไงก็ไม่ฟังนะคะ

เนี่ยค่ะอย่างที่เราได้ทำลูกศรไปเลยก็จะมีทางกลุ่มผู้ก่อเหตุ
แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยมาพยายามยกมือไหว้ขอร้องว่า
อย่าทำนะคะก็เป็นเจ้าของบ้านนะ
พลเมืองดีเนี่ยถ่ายคลิปกลุ่มวัยรุ่นนี้มีอยู่ประมาณสี่คน
คือจากสภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะโมโหเลือดขึ้นหน้าแล้วนะคะ
เข้ามาถึงก็มาต่อว่าบ้านหลังนึงแล้วก็ถีบใส่ประตูบ้านเนี่ยค่ะ
ที่เป็นประตูเหล็กแบบนี้นะคะเรียกให้เจ้าของบ้านออกมา
ส่วนผู้หญิงในคลิปที่ยืนอยู่หน้าบ้านพยายามขอร้องเธอยกมือไหว้ด้วย
แต่กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ยังถี่ประตูไม่ยั้งแล้วก็ตะโกนว่า
ทำเพื่อนเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนึ่งในวัยรุ่นมีมีดร่มสมุไรด้วย
เขาบอกว่าคืออย่างนี้ตั้งใจมาก่อเหตุแน่ไม่ได้ถือแบบมาเป็นล่มหรอก
มีดร่มอะนะคะ เพจเจ๊ม้อยวีพลัสก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์ค่ะ
พร้อมข้อความบอกว่าถึงจะมีเรื่องกันมาก่อน
ก็ไม่ควรทำพฤติกรรมนักเลงไล่ทำร้ายคนอื่นอย่างนี้
ไม่อย่างนั้นจะมีกฎหมายไว้เพื่ออะไรเก่งแต่ขู่ผู้หญิงนะคะ
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าเกิดที่ซอยรามคำแหงห้าสิบสี่
วัยรุ่นยกพวกทำร้ายขู่ผู้หญิงคนแก่ แล้วก็ทำร้ายเจ้าของบ้านจนบาดเจ็บสาหัสด้วยอะค่ะ ค่ะ